ไปดูที่สนโชคชัยค่ะ
ไปจับชายที่ตระเวน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปสำเร็จความไคร้
ในที่ต่างทั่วกรุงเทพมหานคร

จะอ่านไปหยกมาใหม่อีกแล้ว

ใช่ค่ะผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพด้วยนะคะ
นายศักดาแก้วรัตนศรีโพวัยสามสิบสี่ปี
ก็ถูกตำรวจนครบานโชคชัยจับตัวได้

หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่คควาย หกเก้าสี่ อ่างทองค่ะ
แล้วก็มีหมวกกันน็อกหนึ่งใบด้วย
พฤติการของนายศักดาก็คือ
วันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ

จอดที่หน้าคลินิกแห่งหนึ่งย่านถนนลาดพร้าว
จากนั้นก็สำเร็จความไคร้ตัวเอง
ซึ่งพนักงานคลินิกก็ถ่ายคลิปเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ

เก้าโมงเช้า โอ้โหเวลาคนกำลังเปิดร้านเลยอะ
มาเก้าโมงเช้ามาแต่เช้าเลยนะฮะ
ตำรวจสืบทราบมาค่ะว่านายศักดาคนนี้
มีอาชีพขายก๋วยจั๊บอยู่ที่อำเภอโพทอง

ตัวเองผู้ต้องหาก็รับสารภาพบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเดินทางมาจังหวัดอ่างทองค่ะ

พอมาถึงกรุงเทพก็ตระเวนขับรถจักรยานยนต์
ออกสำเร็จความไคร้ไปเรื่อย
เขาใช้คำว่าไปเรื่อยนะ
คือไล่ตั้งแต่ถนนลาดพร้าว
หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงไปเพลินจิตไปสยามสแควร์ก็ไปเกือบจะทั่วกรุงเทพแล้วนะคะ โดยเฉพาะพอไปเจอนักเรียนนักศึกษาหญิงเนี่ยเขาก็จะเกิดอารมณ์
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกจับมาแล้ว

คือผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนอ่างทองนะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปเขามีอาชีพค้าขาย
อยู่ที่อำเภอโพทองใช่ไหมจังหวัดอ่างทอง
แต่เขาเองมักจะขี่รถจักรยานยนต์

ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลบ่อยครั้ง

เลือกพื้นที่ใกล้สถานศึกษา
เขาบอกว่าเขาหลงไหลในเครื่องแบบนักศึกษา
นี่ไงคือผู้ชายหลายคนก็จะชอบ

คือดูแล้วอาจจะเซ็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่
และเขาเป็นคนหนึ่งที่หลงไหลเครื่องแบบนักศึกษา
ทำแบบนี้ตระเวนทำมาหลายครั้ง
แต่ว่านี่เพิ่งเป็นการจับได้ครั้งแรกนะครับ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนโชคชัยก็นำตัวนายศักดาส่งพนักงานอัยการดำเนินคดีในข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่นแล้วก็ส่งฟ้องต่อศาลแขวงพระนครเหนือต่อไปนะคะ ครับ